ช่วงนี้เนี่ยท้องเริ่มร้องแล้วเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรอร่อยกิน
เพราะคุณผู้ชมส่งไลน์มาเยอะมากว่าอยากจะบินไปนั่นบินไปนี่ไปกับใครอะไรยังไง
ไปกับใครก็ได้เพราะว่าที่นี่นะทั้งอร่อยสะอาดราคาถูกอิ่มท้องสุด
สุดๆไปกันเลย ไปกันเลยเพราะว่าไปเลยร้านนี้อยู่จังหวัดเลย อยู่ที่จังหวัดเลย
ถูกต้อง ไปเลยสิ ไปเลยถึงจะได้กิน แต่อย่าไปเลยนะ อ้าวก็ถ้าไปเลยก็ไม่เจอสิ
ไปเลย เออ ไปเลย ไปไปดูกันนี่คือร้านข้าวแกงโพทองนะคะ แต่ถ้าไปเลยก็เลยเลยนะ
ตั้งอยู่ที่ถนนนกแก้วตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
ถามคนในเมืองไม่มีใครไม่รู้จักร้านนี้เลยเพราะว่าร้านนี้เขาอยู่คู่เคียงกับจังหวัดนี้มานานกว่าสามสิบปีแล้ว
ริญเจ้าของร้านเล่าถึงจุดเด่นที่ทำให้ร้านข้าวแกงโพทองยืนหยัดมาอย่างยาวนาน
ก็คือการขายราคาถูกรสชาติเนี่ยทำเต็มที่ก็คือไม่ห่วงเครื่องคุณเห็นไหม
คุณดูแบบว่ามะเขือเขาดูแบบเครื่องเขาแน่นมาก

แต่ละวันทำแกงประมาณสิบหม้อเวียนไปหลากหลายเมนู
อย่างเช่นแกงจืดผัดขิงไก่แกงเขียวหวาน
อันนี้พะโล้เนี่ยขายดีมากนะคะ
แล้วก็แกงเผ็ดปลาดุกรสเข้มข้น
เมนูเหล่านี้นะทำเมื่อไหร่หมดเมื่อนั้น
โอ้ยดูสิครับ มาก คุณขอข้าวสวยอะตอนนี้ น่ากินหมดทุกเมนู
ทุกเมนูอะ ราคาไม่แพงค่ะ แล้วเป็นไงบ้างราคาแพงไหม
เพราะว่าลูกค้าที่เขาแวะเวียนมากินมีทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพ
ไม่เว้นแม้แต่ท่านผู้ว่าจังหวัดเลย
ก็มาชิมข้าวแกงร้านโพทองกันแล้วทั้งนั้น
คือเขาบอกว่าโอ้โหมันถูกอกถูกใจราคาถูกรสชาติอร่อย
ใครที่แวะไปนะคะก็อย่าลืมไปถ่ายรูปกับท่านผู้ว่าด้วย
ไม่ใช่ อ๋อก็คือไป แวะไปทานร้านนี้กันได้นะคะ ลิ้มรสความอร่อยถ้าเจอ อืม ครับ
รสชาติดั้งเดิมกว่า สามสิบ ปีของชาว จังหวัดเลยที่นี่นะคะร้าน
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะจ๊ะ
เบอร์โทรศัพท์โทรไปสอบถามกันได้นะคะ
โทรไปคุยกันนะถ้าไปไม่ถูกก็ลองโทร ไปถาม หมายเลขนี้ดูถูกต้อง
ใครว่าของถูกไม่ดีไม่จริงมีจริง
ที่นี่ที่เดียวลองไปทานกันดูถูกอร่อยเยอะอิ่มหลากหลายเมนู